ส่วนทางใต้นะครับอาจารย์และนักศึกษามหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์
กว่าหนึ่งหมื่นคนนะครับได้ร่วมกันถวายบังคมและน้อมลำลึก
พระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ในพระบรมโกศติดตามจากรายงานของคุณวัชรีดวงใสครับ
นักศึกษา บุคลากร มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์
วิทยาเขตหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา รวมทั้งประสบกนิกรร่วม หนึ่งหมื่น คน
ร่วมใจกันยืนสงบนิ่ง เก้า นาที เพื่อถวายบังคม
แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศ
เป็นกิจกรรมที่จัดขึ้นด้วยความจงรักภักดี
ของคณะผู้บริหาร คณาจารย์ นักศึกษา และบุคลากรของมหาวิทยาลัย
โดยร่วมกันสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้
สุนันท์ ภัทรชัยคุปต์ที่ได้มาร่วมพิธี ถึงกับกลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่อยู่
ที่จะไม่มีศูนย์รวมจิตใจของคนไทยอีกต่อไป
และยังทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ท่านทำเพื่อประชาชนเยอะมาก เยอะจน จนไม่สามารถอธิบายอะไรได้ และพี่ก็คิดว่าพี่จะพยายาม ทำความดีในทุกๆด้านเพื่อตอบสนองพระองค์
นอกจากนี้ผู้ที่ได้มาร่วมพิธีได้ร่วมกันสักการะพระบรมฉายา
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศ
ที่บริเวณหน้าลานพระมหิตลาธิเบศร
อดุลยเดชวิกรม พระบรมราชชนก
เพื่อรำลึกถึงพระราชกรณียกิจ
ที่ทรงตรากตรำอุทิศพระวรกาย
ทรงงานหนักเพื่อประสบกนิกร
ตลอดที่ครองราชย์กว่า เจ็ดสิบ ปี
ชูศักดิ์ ลิ่มเจริญ อธิการบดีมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์บอกว่า
การจัดงานครั้งนี้เพื่อถวายอาลัย
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศ
ที่ส่งงานต่อประเทศและมหาวิทยาลัย
ทำกิจกรรมพระราชกรณียกิจต่างๆ
ที่เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติ
แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งต่อมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ที่ท่านได้พระราชทาน
นามของ สมเด็จพระบิดาที่ที่มาเป็นชื่อของมารีสงขลานครินทร์นะครับ
แล้วก็ท่านก็ได้เสด็จมาพระราชทานปริญญาบัตรอย่างต่อเนื่องในในช่วงอดีตที่ผ่านมานะครับ
พิชาวี อมาตยวิทย์ นักศึกษาชั้นศิลปศาสตร์ชั้นปีที่ สี่ บอกว่า
แม้จะเป็นคนรุ่นหลังแต่ก็ภูมิใจที่ได้เกิดมาเป็นคนไทย
และได้เกิดมาในรัชกาลที่เก้า
รู้สึกภูมิใจมากที่ได้เกิดเป็นประชาชนคนไทยค่ะ
ที่มีที่เคยมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขที่ครองราชยาวนานที่สุดในโลกค่ะค่ะ
แล้วก็รู้สึกเสียใจมากที่ ไม่คิดว่าวันนี้จะมีจะมาถึงนะคะ
แต่ก็ เข้าใจแล้วก็ จะใช้ชีวิตต่อไปอย่างเข้มแข็งค่ะ
ตลอดระยะเวลากว่า เจ็ดสิบ ปีที่ทรงครองราชสมบัติ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเป็นพระมหากษัตริย์ที่ทรงดำรงอยู่ในทศพิธราชธรรม
ทรงเป็นมิ่งขวัญและศูนย์รวมแห่งความสามัคคีของประชาชนชาวไทย
และเป็นยิ่งกว่าพระมหากษัตริย์อย่างแท้จริง